ใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข
ก็จะต้องแบบส่งไลน์มาถามเรา
แล้ววันนี้มีอะไรมาบอกมาเล่าให้ฟังกันบ้างใช่ไหม

วันนี้มีพิกัดแห่งใหม่คุณผู้ชม

ปักหมุดไปพิกัดแห่งใหม่ของสายตัวเลขนะคะ
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยพบต้นไม้แฝดที่มีอายุกว่าร้อยปีนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญมีคนเคยได้โชคได้ลาบจากที่นี่มาแล้ว

ชุมชนวัดศรีโคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ

คือภาพที่ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบ
ดูกันถึงทูบเทียนกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ไปขอโชคขอลาบกับสารเจ้าพ่อบ้านนะคะ
ที่เป็นที่เคารพคอยปกปักรักษาคุ้มครอง

เรียกได้ว่าเป็นที่ยึดเหนียวทางด้านจิตใจของชาวบ้านที่นี่

แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยแห่กันมากราบไหว้ขอโชคลาภกันยกใหญ่

ต้นมะค่าแฝดต้นใหญ่ยักษ์ต้นนี้เลยนะคะ
อยู่ข้างกับสารเจ้าพ่อบ้านนะคะ
ด้วยความแปลกที่ต้นนี้มีลำต้นแยกออกเป็นสองต้น
แต่ติดกันคือเหมือนแฝดน่ะ
มีรากเดียวกันมีแบบต่อเดียวกัน
แต่ว่าแยกออกมาเป็นสองต้นติดกันนะคะ
ส่วนสูงประมาณยี่สิบเมตรนะใหญ่มากนะ
ที่สำคัญนะคะมีคนเขาได้โชคได้ลาบจากต้นมะค่าแฝดนี้

ไปชี้ดูแล้วจุดนั้นมันขาวโพลนเลยทีเดียว

ก็เลยทำให้ชาวบ้านมีความเชื่อว่า
ต้องไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาอย่างแน่นอน

ด้วยเหตุนี้นี่เองแหละครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านทั้งในหมู่บ้านแล้วก็นอกหมู่บ้าน
ถือกระป๋องแป้งมาด้วยล่ะค่ะ เอามาโรยต้นไม้สิ เอามาทาหน้า
ทาหน้าก่อนออกแล้วทาอะไรอีกเยอะแยะนะ
ชี้ดูเนี่ยเราก็ไม่เห็นนะมันเป็นเลขอะไร
คือเขาบอกว่าถูไปเผื่อมันจะมีอัคระออกมา
คล้ายกับตัวเลขนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานมาด้วยว่า
หลายคนเห็นปรากฏขึ้นมาลักษณะคล้ายกับตัวเลขมากมาย

มันมีหลายเลขแต่ดิฉันว่างวดนี้ห้ามาแรงนะ

เปิดพัดลมตลอดเลยเบอร์ห้าหัวปลิวเลย
ก็มีเบอร์๑เบอร์๒เบอร์๓เบอร์๔เบอร์๕
เบอร์หนึ่งก็เบาหน่อยเบอร์ศูนย์ก็ปิดเลย เดี๋ยวนี้มีห้าเบอร์แล้วไงมาแรงแต่ว่าประหยัดไฟ
คุณผู้ชมบอกว่าอิหลีตียตัวเด้
บ่ตัวบ่ตัว อีหลี
ตัวดิจริงนะอย่าโกหกนะอะไรอย่างนี้อย่าโกหก
บ่ตัวบ่ตัวลองเปิดเบอร์ห้ามันแรงโพดโพ

ให้ดูให้ดูเนี่ยนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเรา
ให้ดูกับข่าวแบบนี้ไม่ได้ให้งมงาย
ย้ำกันนะไม่ได้ให้งมงายแต่ว่าให้ดูเป็นเรื่องของความเชื่อ

แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ชมแล้วต้องคิดไตรตองให้เยอะถูกค่ะ
นะคะลองเปิดเบอร์ห้าดู มาแรงมาแรง ค่ะ มันแรงอยู่แล้วเบอร์ห้าปะโถ